ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับวัดเหมือนกันนะคะ
ที่จังหวัดชายนาฏค่ะมีพระลูกวัดรูปหนึ่งออกมาให้ข้อมูล
ว่ามีผู้หญิงคนนึงค่ะไปอยู่ในวัดแห่งเนี้ยหลายปีมากแล้ว
แล้วก็มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเหมือนกับไปหยุ่มหยามเรื่องของการกิจนิมนต์ของพระในวัด
แล้วก็มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมในลักษณะที่ว่าห้องพักห้องนอนเนี่ยนะคะ
อยู่ใกล้ใกล้กับกุฏิพระครับแล้วผู้หญิงคนนี้นุ่งผ้าถุงอะค่ะเนี่ยเหรอ
ใส่กระจมอกแบบนี้ค่ะแล้วก็เดินไปเดินมาเห็นไหมคะ
วันนี้ในวัดเหรอ โอ้มันไม่ได้นะ ในวัดค่ะ ใช่ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเจ้าคณะจังหวัดบอกว่าให้ผู้หญิงคนนี้ออกจากวัด
ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ผู้หญิงคนนี้เขาออกมาชี้แจง
เขาจะชี้แจงว่ายังไงเดี๋ยวรอฟังนะคะ
นี่คือภาพที่พระลูกวัดวัดศรีวิชัยวัฒนาราม
ตั้งอยู่ในตัวเมืองจังหวัดชายนาฏได้โพสต์เอาไว้
เป็นภาพของผู้หญิงคนนี้อายุสักประมาณหกสิบได้แล้วค่ะ
่งผ้าถุงกระจมอกแล้วก็เดินอยู่ในวัดนะคะ
มีข้อความบรรยายภาพนี้เอาไว้ว่าวัดศรีวิชัยวัฒนาราม
มีศรีกานอนในวัดทำตัวเหนือพระใส่ผ้าถุงเดินในวัด
พระที่ไม่เคารพศรีกาต้องอยู่อย่างอัปยศ
ใครจะช่วยได้บ้างช่วยแชร์ด้วยอันนี้คือสิ่งที่โพสต์เอาไว้ค่ะ
ก็มีคนไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่จังหวัดชายนาฏ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่วัดนี้เลย ถังขยะตามภาพนี้นะคะ
ครับอยู่ข้างพระอุโบสถใกล้กับกุฏิเจ้าอาวาสค่ะ
นี่ค่ะก็ตามในภาพเลยจุดเดียวกันพิกัดเดียวกัน
พระลูกวัดรูปหนึ่งบอกว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อสมมาตร
มาอยู่ในวัดนานหลายปีแล้วค่ะนางสมมาตรห้องพักอยู่หลังกุฏิท่านเจ้าอาวาสเลย
ห่างไม่เท่าไหร่แค่สองสามเมตรมีรั้วลูกกรงปิดกั้นอีกชั้นหนึ่ง
แต่มีประตูเปิดปิดได้แล้วก็ต้องเดินผ่านห้องพักของหลานชายเจ้าอาวาส
ก่อนจะขึ้นบันไดแล้วก็มีประตูด้านหลังกุฏิ ผู้หญิงคนนี้
พระลูกวัดบอกว่าทำตัวเป็นเหมือนผู้จัดการวัดจัดแจงทุกอย่างเลยค่ะ
ทำทุกอย่างแทนท่านเจ้าอาวาส ถ้าพระรูปไหนไม่เชื่อฟังผู้หญิงคนนี้ ครับ
กลายเป็นว่าจะถูกกลั่นแกล้งไม่ให้ได้รับกิจนิมนต์
วัดนี้มาอยู่ก่อนอาตมาอยู่ด้วย อืมอาศัยอยู่ในวัดเลยเหรอฮะ
อยู่เลยอยู่หลังกุฏิเจ้าวาดเลย อืม คืออาศัยกินนอนอย่างนี้เลย
กินนอนเลยแล้วก็อยู่เลยอะพักพิงอยู่เลยพูดง่ายบ้านเนี่ยมีแล้ว
ครับแล้ว ตามภาพที่ปรากฏบน เฟซบุ๊ก เนี่ยเห็นว่ามีพระเณรเขาอึดอัดใจกับเรื่องนี้เนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นบ้างพฤติกรรมที่เราพบเจอ
ก็ทำใหญ่มีอำนาจแทนเจ้าวาดอะ
ทำปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าวาดเลยใครไม่เชื่อฟังก็ไม่ให้ออกกิจนิมนต์
ครับ ล่าสุดนะคะช่วงบ่ายวันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปที่วัดอีกรอบหนึ่ง
ไปเจอกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไปเจอตำรวจด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบอะค่ะแล้วก็เข้าพบท่านเจ้าอาวาส
พระครูสุทธิชยากร ซึ่งท่านยืนยันว่าเรื่องนี้มันไม่จริงนะ
ที่บอกว่ามีผู้หญิงหนุ่มกระโจมอกแล้วก็เหมือนกับมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพระในวัดเนี่ยค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าไม่จริงไม่ได้มีเรื่องราวเกี่ยวกับศรีกามา
ยุ่งเกี่ยวกับพระเลยส่วนเรื่องที่บอกว่าผู้หญิงคนนี้
โอ้โหไปยุ่มย่ามจัดแจงเรื่องทุกอย่างแทนท่านเจ้าอาวาส
เรื่องของกิจนิมนต์ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าไม่จริงอีกนะคะ
เพราะว่าท่านเจ้าอาวาสเป็นคนจัดคิวเองทุกอย่างแต่ที่ผู้หญิงคนนี้
มาอยู่ในวัดท่านก็ยอมรับว่าไม่เหมาะสมแต่ด้วยความที่ท่านอาภาษณ์
ครับ ก็เลยต้องมีคนมาดูแลนี่นะคะทีนี้ค่ะตัวผู้หญิงในภาพ
ทีมข่าวก็ได้ไปคุยมานางสมมาตรค่ะ นางสมมาตรฉลาดธัญกิจ
อายุหกสิบห้าแล้วนะคะคนนี้นะคะเธอบอกว่าเรื่องที่ถูกกล่าวหา
ว่าโอ้โหไปล็อกห้องอยู่กับท่านเจ้าอาวาสไม่จริงเลย
จริงแล้วมีคนที่อยู่ในห้องเป็นหลานชายของท่านเจ้าอาวาส
มาช่วยดูแลท่านเพราะว่าท่านอาภาษณ์ตัวเธอเนี่ยมาอยู่ด้านหลังกุฏิของท่านเจ้าอาวาส
เป็นสิบปีแล้วที่เธอต้องมาอยู่ก็เพราะว่าต้องมาดูแลเรื่องอาหารการกิน
ตามคำสั่งเสียของป้าเธอที่บอกให้เธอมาช่วยดูแลท่านเจ้าอาวาสให้หน่อย
ส่วนภาพที่ใส่ผ้าถุงนุ่งกระโจมอกนางสมมาตรบอกว่าภาพเก่าค่ะ
ภาพนี้นะคะเธอบอกว่าโอ๊ยตั้งสามปีก่อนโน่น
คือที่เห็นภาพแบบนี้ก็เพราะว่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จครับ
แล้วก็เอาถุงขยะไปทิ้งที่ถังขยะตรงนี้ไม่ได้ไปเดินแบบใส่กระจมอกเดินไปเดินมา
ไม่มีเหตุผลเธอบอกแบบนี้นะยืนยันว่าไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวเกี่ยวกับ
บริหารจัดการภายในวัดด้วยนะคะ
เต็มถังก็หยิบมาวางไว้ แล้วก็เข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำไปก็เห็น ครับ ครับ
ขยะตั้งก็เดินเอาไปทิ้งเลยแล้วเอาถังเข้าข้างใน มันก็ไม่ เนี่ย
ก็แค่เนี้ยแล้ว อ๋อ เราทำไมเราถึงมาอยู่ในวัดนี้ครับ
ก็ป้าคนที่ตายนะเขาฝากไว้ เขาฝากว่าเออทำดูแลหลวงปู่ด้วยนะ
ดูแลคือในที่นี้คือดูแลท่านเป็นท่าน เป็นอะไรครับ ดูแล ก็คือหมายความว่าทำอะไรต่ออะไรให้
มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าขึ้นไปข้างบนหลานเขาก็อยู่ ใช่ ท่านอาพาธใช่ไหมครับ
แต่เราเนี่ยคือตามที่มีมีพระทุกวัดบอกไว้ว่าเราเนี่ยเป็นเป็นผู้จัดการจัดแจงทุกอย่าง
ไม่เลยเราจะไปเป็นผู้จัดการเขาได้ไงอย่างรายชื่อพระน่ะหลวงพ่อเขาก็เขียนลงมา
แล้วเขาก็ใช้ให้ไปให้พระองค์หนึ่งองค์ใดองค์หนึ่งในเก้าองค์เขา
เขาเขียนให้แล้วก็ไปให้เขาเท่านั้นเอง อืม
แต่นี่แหละค่ะประเด็นที่ว่ามีผู้หญิงเข้าไปอยู่ในวัดอยู่
ใกล้ใกล้กับกุฏิท่านเจ้าอาวาสเนี่ยนะคะครับ
ช่วงค่ำเมื่อวานเจ้าคณะจังหวัดชัยนาทเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดชัยนาท
ก็ไปพบกับท่านเจ้าอาวาสเลยแล้วก็ไปแจ้งท่านเลยว่าแบบนี้มันก็ไม่เหมาะสมอยู่ดี
ก็ต้องให้นางสมมาตรออกจากวัดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาลูกสาวของนางสมมาตรก็มารับแม่ออกจากวัดไปเรียบร้อยแล้วค่ะนี่นะคะ
ท่านเจ้าวาดท่านก็ แปดสิบเจ็ดปีแล้ว คือแม้ว่าจะตั้งใจมาดูแลท่านเจ้าวาดอะไรก็จริง ใช่ท่านก็
แต่ว่าความเหมาะสมมันไม่เกิดอะนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรผมว่าถ้าเป็นห่วงท่านเจ้าวาดก็ไปหาลูกศิษย์ที่เป็นผู้ชาย
ผู้ที่เหมาะสมที่จะดูแลได้นะคะคุณผู้ชม